คู่เท่าไหร่ เอ้าแล้วไม่รู้ราคาลอง อ้าวแล้ว ไม่รู้แล้วขโมยไปทำไมอะ คู่ก็ร้อยกว่าร้อยห้าสิบ ไม่รู้ครับผมไม่รู้

แล้วรู้ไหมจะโดนจับ ไม่รู้ไม่รู้ว่าตำรวจอยู่ในนี้บานเลย
เงินไปขายอะไรพูดเท่าไรอ้าวแล้วไม่รู้ว่าราคาอ้าวแล้ว

ขายแบบหิ้วไปขายก็ ร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบ มันมีไปเรื่อยเปื่อยครับผม ขายใครอะ

ไม่มีเลยเหรอ ห้าสิบกว่าแล้ว มันไม่มีใครรับทำงานครับ พระพุทธบาท
มันไม่เกี่ยวกับไม่มีตังค์ลุง ลุงไม่รับจ้างล่ะ
บ่อยมาก มาบ่อยมาหลายครั้งแล้ว ยังมีอีกสองสามกวนกำลัง
ไปอีกหกร้อยกว่าบาท อืม อันนี้เราจับได้เลย จับได้เลยครับ คาหนังคาเขา ภายในพระมหาวิหารที่จำนวนมากนะครับมาสังเกตการจำหน่ายพระตู้แตกซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ ที่ได้ค้นพบอยู่ใต้กุฏิ นะครับเป็นจำนวนมากครับ ก็ อืม คือ พระ เออคือตำรวจก็มามาอยู่ที่นี่เลยคือมา จ้องจับอยู่ด้วย มา มาจ้องจับอยู่ด้วยนะ
ช่วยดูแลเรื่องตรงนี้ด้วยครับ อืมคือถ้า ให้เช่าคือเป็นคนเช่าให้เช่า
พระแล้วก็ดูพฤติกรรม

คือมีชุดเติบอยู่ตรงนี้ตลอด

โปรดติดตามตอนต่อไป